จับไปรษณียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร
ซึ่งทราบกันดีว่าปีนี้เองโปรตูเกตเป็นเจ้าภาพ
ก็ได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตโปรตุเกตประจำประเทศไทย

ตื่นเต้นแทนคนที่ได้รับรางวัลด้วย

พบว่าเป็นชาวอุดรธานียิ่งลุ้นเข้าไปใหญ่
ไปดูกันครับว่าเขาคนนั้นคือใครครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับได้มีการจัดงานพิธีจับ
ไปรษณียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบเก้า

โดยจับจริงแจกจริงที่โกดังเจ็ด

ก็มีบุคคลหลากหลายครับทั้งผู้บริหารของไทยรัฐ
ผู้ให้การสนับสนุนนะครับอภิมหาสปอนเซอร์ทั้งหลาย
รวมทั้งดารานักแสดงศิลปินต่างๆ
เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างล้นหลามครับ
บรรยากาศก็คึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น

โดยมีแฟนฟุตบอล ส่งไปรษณียบัตรทำงานกับที่ถูกต้องนะครั
ร่วมทายผลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า ล้านฉบับด้วยกัน

ว่าโปรตุเกสจะเป็นแชมป์เนี่ยกว่า หกสิบสาม ล้านฉบับนะครับ
เนื่องจากว่าจำนวนผู้ทายถูกมีจำนวนมาก
คือไปยืนวันนี้ไปเป็นพิธีกรด้วยเนี่ยนะครับทั้งสองท่านและคุณ ผู้ชม ค่ะ

ดังนั้นเลยมีการจัดคือแบ่งเป็นกองสิบกองด้วยกัน
กระจายโอกาสแล้วก็จะมีการจับลูกปิงปองว่า
จะได้สุ่มจากกองไหน
พอไปได้เลขกองปุ๊บก็ไปยืนที่กองนั้น
แล้วก็มีการโกยรางวัลขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็โกยโกยโกยโกย
จับหนึ่งใบได้ชื่อ
รางวัลก็จะมีการตรวจเช็คก่อนแล้วค่อยมีการประกาศ
โอ้โหแปลว่าคนที่ได้เนี่ยต้องดวงดีจริงนะ

ใช่ค่ะโอ้โหนี่เยอะจริงนะคะ
มีสักขีพยานคือคุณสราวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหาร
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับก็เริ่มต้นกล่าวเปิดงาน
แล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลผู้โชคดี
ซึ่งรางวัลนี้นะครับพณท่านฟรานซิสกูวัสปาตู
เอกอัครราชทูตโปรตุเกตประจำประเทศไทย
หลังจากที่มีการจับลูกปิงปองแล้วมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับ
ก็พบว่าได้กองหมายเลขสองก็เดินไปที่กองหมายเลขสอง

และมีสักขีพยานคือมีคุณสารวุฒิวัชรพล
คุณสมรเทิดธรรมพิบูลก็เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่

ไปร่วมเป็นพยานในการจับรางวัลด้วย
พอจับมาได้หนึ่งใบปุ๊บโอ้โห

ชื่อว่าคุณนัทยาแก้วศรีลา
นั่นคือรางวัลแรก สิบ ล้านบาท รับไปเลยแบบเหนาะๆ

เป็นเงินสด หนึ่ง ล้านบาทอีก สิบ รางวัล
ผู้โชคดีครับรายชื่อปรากฏหน้าจอนะครับ
คุณผู้ชมคุณคันชิตวัลภาชัยจากจังหวัดแพร่
คุณนัทธวดีวงจงใจหารจากกรุงเทพมหานคร
คุณธีรพงศ์คณาศักดิ์จังหวัดนครราชศรีมา
คุณบุญยนุษย์กุ่งแก้วจากฉะเชิงเศร้า
คุณยุทธนาแก้วสมจันทร์จากขอนแก่น
คุณวรุษศรีใสจังหวัดนครราชศรีมา

เด็กหญิงศาสิวิมลปั้นแพงจากกรุงเทพมหานคร

มีคุณสมพิษพงเสาจากราชบุรี
คุณสรพลเบนจมังคลารักษ์จากชนบุรี
คุณสันติผลพรพิเชษจากกรุงเทพมหานคร
นี่คือรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัล
ส่วนการประกาศผลรางวัลอื่นอีกกว่า สี่ร้อย รางวัล
รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า สี่สิบ ล้านบาท
คุณผู้ชมติดตามตรวจสอบได้นะครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันที่ สี่ สิงหาคม
แล้วก็ฉบับรุ่งเช้าหรือว่าฉบับล่วงหน้า
วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพัน